ดึกดึกดื่นแก๊งเนี่ยแก๊งบิ๊กไบท์อะพากันออกจากหมู่บ้านไป ค่ะ

แต่ไม่ฮะเขาออกจากหมู่บ้านแบบนี้
ครับ ลักรถคือลักขโมยรถนะแต่ไม่ใช่ฮะนี่คือพวกเขา
อยากจะไปขี่มอเตอร์ไซค์กันขี่บิ๊กไบค์กันแต่กลัวไงว่าบ้านอื่นเนี่ย

เพราะว่าถ้ามันสตาร์ทที่มันบึ้นบึ้นดังเลยนะ

เข็นเอาไปค่อยไปสตาร์ทที่นอกหมู่บ้านครับ
น่ารักจริงน่าชื่นชมจริงนะ